ผู้ชายคนนึงเขามีอาชีพรับจ้าง
รับจ้างก่อสร้างนี่แหละแต่ก็ไม่รู้คลั่งอะไรขึ้นมา

ไปไล่ฟันข้าวของในบ้านจะไปไล่ฟันรถจนเสียหาย
ไปดูจังหวะที่เจ้าหน้าที่เขาคุมตัวผู้ชายคนนี้กันหน่อย
โอ้โหเสียงตอนเขาร้องตะโกนโวยวายอารวาส
คว่างปลาสิ่งของทุบสิ่งของให้น่ากลัวนะ
ใช่ค่ะแล้วท้ายที่สุดก็โดนคุมตัวได้แบบภาพ

คือนายสมควรหนูจ่าแสงอายุสี่สิบเจ็ดปี
อาชีพก็รับจ้างก่อสร้างอะค่ะแล้วเขาใช้มีดพระเนี่ย
ไปฟันทำลายสิ่งของต่างในบ้าน
แล้วเนี่ยเห็นไหมมันกระจายเขื่อนถนนเลย

พวกถ้วยชามเครื่องใช้ต่างเนี่ย

แล้วก็ต้องอำนวยความสะดวกให้รถที่ผ่านถนนเส้นตรงนี้
กลัวไงว่านายสมควรจะปลาของมา

นายสมควรเขาถือเป็นมีดพระด้ามยาวประมาณสักเมตรหนึ่ง
แล้วยังมีมีดพกมีดสั้นมีดสปาต้าอีกนะคุณ

ทรัพย์สินในบ้านโดนทำลายเสียหายหลายอย่างเลย
รถยนต์รถบรรทุกรถของเขาเองนั่นแหละ
เขาก็ไปทุบข้างรถทุบกระจกหน้าแตกเสียหายไปหมด
ทีนี้เราก็เลยไปคุยกับผู้กำกับสพพะโต๊ะค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกเจนพบบุตรกินรี

ยังไม่กล้าสั่งการไงให้เจ้าหน้าที่ไปบุกรวบตัว
เพราะว่าตอนแรกก็กลัวว่าจะเกิดอันตราย
ทั้งสองทั้งฝั่งตำรวจด้วยแล้วก็นายสมควรด้วย

หน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูทรชุมพร

ที่ตั้งด่านอยู่บริเวณใกล้เคียงมาร่วมสนับสนุน
แล้วก็ให้เพื่อนที่เป็นเพื่อนสนิทของนายสมควรเข้าไป
เหมือนกับจะไปเจรจาไปดูลาดเหลาอะค่ะ
แต่จริงแล้วเป็นแผนการของเจ้าหน้าที่

โดยตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษแล้วก็ทหาร

คุณผู้ชมเกลี้ยกล่อมอยู่สองชั่วโมงกว่าไม่ได้ผลนะ
สังเกตว่านายสมควรเริ่มเหนื่อยแล้ว
เริ่มอ่อนแรงแล้วจังหวะนั้นแหละ
ตำรวจฉวยโอกาสบุกเข้าไปชาร์จจับตัวไว้ได้

ใช้กำลังเจ้าหน้าที่สิบกว่านายนะ
เพราะว่าตัวนายสมควรรูปร่างเขาตัวใหญ่เขาแข็งแรง
แล้วก็ดิ้นรนต่อสู้ไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่จับง่าย
ดูสิคะทหารต้องกดตัวไว้มัดมือมัดเท้าแบบนี้

แล้วก็หามใส่รถผู้ต้องขังของสพพระโต๊ะ
นำตัวส่งไปที่โรงพยาบาลละแมเพื่อรักษาอาการ
แม่ของนายสมควรเนี่ยนะ บอกว่าลูกฉันเนี่ยมีอาการทางประสาท
ลูกฉันเคยเสพยามาก่อนแล้วที่ผ่านมาเนี่ย
ลูกฉันคลั่งแบบนี้มาหลายรอบแล้ว
คิดดูสินักข่าวเคยเผาบ้านตัวเองมาแล้วอะ
แต่ที่เป็นแบบนี้เนี่ยน่าจะเกิดจากอารวาส
เพราะว่าลูกเมียก็ทนไม่ไหวเหมือนกันไง
หนีไปอยู่ที่อื่นนายสมควรเองก็อาจจะเครียด

ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปรักษาอาการ
ที่โรงพยาบาลละแมเบื้องต้นก่อน
หลังจากนี้ถ้าอาการดีขึ้น
จะสอบสวนหาสาเหตุต่อไปนะครับ